ปิดดูก่อนนะ ผมขอเปิด ดูก่อนนะ อ๋อเหรอคุณไม่ได้อ่านมาก่อนแล้ว ทำไมคุณไม่เตรียมตัวมาก่อนนะ ของน้องฟ้านี่ก็คือตอนนี้คือยังไงบ้างคะน้องฟ้า ก็ คนนั้นก็โดนโดนดำเนินคดี แล้วอันนั้นรักษาได้ยังคะไอ้ที่เป็น ตาบอด
ษาได้ไหมอะ ผมว่าไม่น่าจะได้อะนะ

เห็นหน้าแบบก่อนที่จะเป็นแบบนี้เหรอคะหรือว่ายังไม่เห็น เดี๋ยวที่พี่ให้ดูนี่ คือเขาส่งมาให้

รู้สึกอะไรเลยว่ะ แต่ล่าสุดเนี่ยเจ๊เจ๊กั้งเขาเหมือนกับขออโหสิกรรมแล้วนะเขาก็ขออโหสิกรรมกั้งอะไรเงี้ยแบบเลิกกันต่อการอะไรเงี้ย เขาก็ยอมรับว่าเป็นคนตีเองอะไรเงี้ยแล้วก็อีก อืม
ในมุมของเจ๊กั้งเองก็ยังไม่มีญาติหรือว่ามีใครไปประกันตัวอะไรออกมา
น่าจะอย่างนั้นแต่ว่ารู้สึกน่าจะมีมีพูดคุยแต่ว่าตำรวจเขาเหมือนกับยังไม่ให้ประกันอะคือคัดค้านการประกันตัวตอนแรกจะให้ประกันแต่ตอนหลังเขาคัดค้านเพราะว่าเขาจะมีการไปตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งว่ามันไปเข้าข่ายอื่นด้วยหรือเปล่าอย่างเช่นค้ามนุษย์เรื่องอะไรอย่างนี้เลยอะ เพราะว่าเหมือนเอาเข้าไปแล้วไม่อืม
จ่ายค่าจ้างต่างๆนานาเนี่ยมันโดนได้นะ เนี่ยเนี่ย ค่ะ คือการช่วยเหลือน้องเขาล่ะหมายว่าอยู่หน่วยงานไหนหรือใครดูแลหรือ ก็เมื่อวานเมื่อ
นายความอะพอดีผมเองเมื่อวานเชิญทนาย เกิดผลมาพี่ก็เลยฝากพี่เกิดผลว่าให้ช่วยดูแลให้หน่อยคดีนี้ เออก็แล้วพี่เกิดผลว่าโอเคเดี๋ยวผมรับดูให้ก็ก็เลยบอกให้พี่เกิดผลเขาแบบเขาก็ตามไปดูอะ

ก็คือเจ๊หงติดคุกก็จบกันถูกต้องไหม เจ๊อะไรนะ ไม่ใช่เจ๊หง เจ๊กั้งเจ๊เจ๊เจ๊หงนั่นเป็นเป็นเป็นเจ๊เค้กหงนั่นเลี้ยงสุนัข
เลี้ยงหมาเออลืมไป ก็จำได้ว่าหมาหมาหมาเยอะๆเหมือนกันเนาะ เจ๊ กั้ง เออ อืมอืม เดี๋ยวผมส่งรูปนี้ไปให้ทางคุณอุ๋ยก่อน อืมอุ๋ยคำเนี่ย นะอืม อืม เนาะ อะคุณหนุ่มต้องคุณอย่าเพิ่งอุ๋ยคำนะ ตำรวจยื่นใบลาออกลั่นคนทำงานไม่เจริญคนเจริญไม่ ทำงานอืมคุณอุ๋ย อ้าวทำไมอะแล้วแล้ว แล้วแล้วก็เมื่อกี้ก็พูดไปแล้วไงทำไมไม่เอาเรื่องอื่นไปบ้างล่ะ เอ้า ก็ไม่เขารอพี่อยู่ไง ฮะ เอาไปดูในตำรวจยื่นใบลาออกนะ อ้าวหนุ่ม
คนทำงานไม่เจริญคนเจริญไม่ทำงานนี่มันอาชีพส้นจุดๆอะไร วันนี้เนี่ยนะครับในโลกออนไลน์มีการโพสต์ข้อความนะฮะของนายตำรวจยศพันตำรวจโทดำรงตำแหน่งสารวัตรในโรงพักแห่งหนึ่งนะฮะของจังหวัดราชบุรีที่เขียนข้อความระบายความอัดอั้นตันใจโดยระบุว่าสงสารคนทำงาน อืม
ผิดหวังกับการแต่งตั้งคนที่โดนย้ายไปไกลบ้านมีทุกปีไม่ว่าจะยุคไหนทำปากดีพูดนโยบายสวยหรูไหนจะลูกเมียพ่อแม่ที่แก่ชราต้องดูแลชีวิตปกติที่เปลี่ยนไปแค่ปลายปากกานี่นะฮะกระเด็นกระดอนทุกปีสองปีนโยบายปัจจุบันด้วยไปไหนไม่ได้ประชุมกันทุกวัน เนี่ยนะฮะคือเขาโพสต์แบบนี้นะ งานนอกหน้าที่เยอะคนออกนโยบายคนสั่งห่วย จะเอาเวลาที่ไหนกลับ
ครอบครัวคนทำงานไม่เจริญคนเจริญไม่ทำงานนี่มันอาชีพส้นจุดๆอะไรครับ นี่นะฮะที่กล่าวมานี่แค่ยิบย่อยลาออกสิครับรออะไรตะบะเริ่มแตกขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลัง
ใจฝากเพื่อนพี่น้องที่ยังอยู่ในอาชีพตำรวจขอให้อยู่บนพื้นฐานของความจริงใจ รักลูกน้องเสมือนเขาเป็นพี่น้องเป็นญาติเราให้ความเป็นธรรมกับเขาใช้พระคุณดีกว่าพระเดชชาวบ้านเขาไม่ต้องการอะไรจากตำรวจ แค่เกิดเหตุแล้วตามจับคนร้ายให้เขาได้เท่านั้นก็เพียงพอแล้ว เนี่ยนะฮะคือนอกจากนี้นะครับเจ้าตัวยัง
สต์ภาพหนังสือลาออกจากราชการที่เขียนเหตุผลแทนใจในตำรวจระบุว่าขออนุญาตลาออกจากราชการเพื่อมาดูแลมารดาที่ป่วยมีสภาพนอนติดเตียงและที่ผ่านมาได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตแต่กลับไม่ได้รับความเจริญก้าวหน้าใน

ทำงานนี่เห็นไหมคนทำงานไม่เจริญเป็นแบบนั้นไปซะนะอีกเรื่องนึงค่ะเรื่องของโควิดวันนี้ต้องบอกว่าทางการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยอะค่ะเขามีการแจ้งนะคะประกาศห้ามใส่หน้ากากอะค่ะที่มีวาล์วลักษณะที่มีวาล์วคือเป็นลัก
ษณะแบบนี้ ที่จะต้องมีตัวตัวเหมือนเป็นตัวระบาย
อากาศอะค่ะอันนี้นะคะที่มีวาล์วลักษณะแบบนี้อันนี้ใช้ไม่ได้นะคะเวลาที่คุณขึ้นเครื่องบินหรืออะไรต่างๆนานาเนี่ยไม่ได้เลยเขามีการแจ้งเมื่อวันที่หนึ่งธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ยค่ะก็มีการ
ลงนามออกระเบียบ สำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยว่าด้วยแนวการปฏิบัติในการให้บริการผู้โดยสารสำหรับเส้นทางการบินภายในประเทศในระหว่างสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า ค่ะเพื่อเป็นการยกระดับให้ผู้
เนินการเดินอากาศหรือว่าสายการบินเนี่ยต้องมีแนวปฏิบัติใน
ให้บริการการบิน ในเส้นทางภายในประเทศนะคะที่สอดคล้องกับมาตรฐานสากลตามคำแนะนำขององค์การอนามัยโลกค่ะก็คือ เข้าไปใช้บริการ
ปุ๊บงดการใช้หน้ากากชนิดมีวาล์วระบายอากาศเพื่อลดความเสี่ยงในการแพร่กระจายเชื้อไม่ว่า
จะเป็น นักบินลูกเรือหรือว่าผู้โดยสารอันนี้ไม่ได้เลยนะคะโดยผู้โดยสารต้องสวมหน้ากากอนามัยหรือว่าหน้ากากผ้าตลอดเวลาที่อยู่ในอากาศยานยกเว้นในสถานการณ์จำเป็นหรือว่าฉุกเฉินค่ะแล้วก็อาจ
จะเพิ่มการเตือนให้ผู้โดยสารเนี่ยเตรียมหน้ากากอนามัยหรือว่าหน้ากากผ้าสำรองเผื่อเอาไว้ด้วยตัวเองโดยประกาศฉบับดังกล่าวเนี่ยค่ะมีผลบังคับใช้เริ่มตั้งแต่หนึ่งธันวาคมที่ผ่านมาแล้วนะคะ ขณะเดียวกันสำนักงานข่าวต่างประเทศก็มีการรายงานระบุบอกว่าเมื่อวัน
มีการตรวจพบการกลายพันธุ์ของเชื้อกลายพันธุ์โอมิครอนนะคะที่แสดงถึงการกลายพันธุ์จำนวนมากแบบเดียวกับการกลายพันธุ์ของเชื้อโอมิครอนเลยแต่ไม่ได้ครบทั้งห้าสิบตำแหน่งเหมือนกับโอไมครอนดั้งเดิมนะคะตอนนี้เขามีการตั้งชื่อโอไมครอนดั้งเดิมที่เราเพิ่งจะได้
ยินมาเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน จากองค์การอนามัยโลกค่ะ เป็น บี เอ หนึ่ง ตอนนี้เนี่ยสายพันธุ์ย่อยที่ออกมา
บอกว่ามีการกลายพันธุ์ในตำแหน่งต่างๆเนี่ยนะคะเขาตั้งชื่อมาเป็น บี เอ สอง ก็ต้องดูกันต่อไปว่าจะเป็นยังไงอะค่ะโดยปกติเชื้อโอมิครอนดั้งเดิมเนี่ยเขาอืม
จะมีการกลายพันธุ์เป็นกลุ่มเป็นก้อน อย่างน้อยที่เราบอกกันไปเนี่ยสามสิบกว่าจุดขึ้นไป แต่การกลายพันธุ์ย่อยเนี่ยค่ะ กลับมีตำแหน่งการกลายพันธุ์เพียงแค่
สิบสี่ จุด หรือว่าครึ่งหนึ่งของโอไมครอนดั้งเดิมที่เพิ่งเป็นมาเนี่ยค่ะ ซึ่งนักวิจัยเขามีการตรวจสอบแล้วก็พบเรียกเชื้อกลายพันธุ์ใหม่นี้ตามที่บอกไปนะคะเป็น บี เอ สอง เป็นสายพันธุ์ย่อย ในขณะที่นักวิทยาศาสตร์บางคนเนี่ยขนานนามเชื้อตัวนี้บอกว่าเป็นสเตลโอไมครอนนะคะสเตลโอไมครอนเนื่องจากว่าตรวจสอบแล้วเนี่ยไม่

เชื้อแล้วก็การยืนยันว่าติดเชื้อโอมิครอนหรือเปล่าเพราะว่าต้องใช้เวลา
กว่าเดิมในการตรวจนะคะตอนนี้เนี่ยก็จะมีอยู่สามประเทศที่มีการพบโอไมครอนที่มีการกลายพันธุ์
ก็จะมีออสเตรเลียแอฟริกาใต้แล้วก็แคนาดาพบอยู่เจ็ดรายด้วยกันตอนนี้อ้าว นะคะนั่นแหละค่ะก็ต้องดูกันต่อไปซึ่งหลายคนก็จะถามว่าเอาแล้วการฉีดวัคซีนของเราเนี่ยมันสาม

หมู่บ้านรักษาศีลห้าก็ได้มรณภาพด้วยกันอย่างสงบ

ทำอะไรก็ทำขอห้ามลูกหลานทำอาชีพนี้หากอยากทำสู้มาเป็นคนใช้บ้านตนดีกว่า อือหือ เนี่ย เพราะตนเนี่ยให้เงินเดือนสี่ถึงห้าหมื่นถึงแสนหนึ่งว่ะ เขาว่าอย่างนั้น ลูกหลานเจ๊เล้งไม่มีเป็นแอร์โฮสเตสแน่นอนและเป็นธุรกิจเดียวที่จะหางานอื่นทำต่อไม่ได้มันเป็นธุรกิจที่จบสั้นๆต่อมาเพจดังฮะเพจตามติดชีวิตแม่บ้านแขก ที่เคยทำอาชีพแอ อืม อ่า

เรื่องที่เธอนั่นนะ ไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะฮะศาลสั่งจำคุกเมียรองผู้กำกับนะฮะ
คือ คือคือเมียรองภูมิกับคนนี้เนี่ยก็คือคนที่ ไปรับหวยของลุงหมายเข้ามา
นะครับส่วนลุงหมายเองโดนปรับนะคือส่วนในเรื่องของเงินหกแสนบาทเนี่ย
ก็คือไปตกลงกันเองอ่านะดูเรื่องนี้นิดนึงนะฮะ
จากกรณีที่นายสมหมายนะครับอายุหกสิบเอ็ดปีนะฮะเป็นชาวจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ย
นำเอาคลิปการเจรจาทวงเงินค่าหวยใต้ดินนะครับที่ไปซื้อกับคุณนายท่านหนึ่งนะฮะ
แล้วก็เป็นภรรยาของรองภูมิกับ ทั้งหมดเนี่ยนะฮะถูกนะครับ
ถูกไปเนี่ยนะฮะหกแสนสองหมื่นห้าพันบาท อืม
สุดท้ายแล้วไม่ได้เงินนะฮะคุณนายไม่ยอมจ่ายเงิน
คุณนายไปอ้างว่าเจ้ามือเนี่ยหนีไอ้ภาพที่คุณเห็นอยู่เนี่ย
ในวันนี้คุณนายเนี่ยนะมาเจรจาว่าไม่มีเงินคืนให้หรอก
เพราะว่าต้นคนไอ้เจ้ามือมันหนีไป อืม
ถ้าจะเอาก็ต้องไปตังกับเจ้ามือเอาเองแล้วที่เจรจาเนี่ย

เนี่ยก็แจ้งข้อหาคุณนายภรรยารองผู้กำกับนะครับ
ฐานเป็นเจ้ามือรับกินรับใช้สลากกินรวบหวยใต้ดินเนี่ยแหละฮะ
ซึ่งผู้ต้องหาให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา
แล้วก็ทำการส่งฟ้องศาลจังหวัดบุรีรำนะครับ
และสารจังหวัดบุรีรำก็มีคำพิพากษา
ลงโทษจำคุกเนี่ยนะฮะสามเดือนนะปรับอีก สองพันห้าร้อย
โดยโทษจำคุกเนี่ยให้รอลงอาญาไว้หนึ่งปี
คือหนึ่งปีถ้าเกิดเราไปรับหวยอีกก็ติด คุกเลยโดนอีก
แต่สรุปชิ่วไปแล้วหกแสนกว่าไม่ได้
นั่นไง ไม่ใช่จะรอลงอาญาไม่ว่าแต่แบบ
ส่วนลุงหมายถูกแจ้งข้อหาเล่นการพนันสลากกินร
โดน ด้วย หรือว่า หวยหวยใต้ดิน โดนด้วยยังไงก็ต้องโดนอยู่แล้ว โดนปรับ

นายสมหมายก็ให้การรับสารภาพศาลมีคำพิพากษา

สำหรับเงินค่าหวยใต้ดินที่ถูกเบี้ยไม่ยอมจ่าย
เป็นเรื่องของทั้งสองฝ่ายต้องไม่เจรจาตกลงกันเองนะครับ
เพราะในทางกฎหมายแล้วไม่สามารถดำเนินการได้
ทั้งนี้ผู้สื่อข่าวก็รายงานนะครับว่าระหว่างที่นายสมหมาย
รออายการเออโทษนะเอ่อรออายการที่บุรีรัมย์เนี่ยนะครับ
ก็ไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกับแม่ค้า
เนี่ยนะฮะเลขท้ายหกเก้านะ
ไปซื้อเลขหกเก้านะแปดใบ
พร้อมกับระบุว่าหลังจากนี้จะไม่ซื้อหวยใต้ดินอีกแล้ว
ไม่มั่นใจกลัวจะถูกโกงอีก
เนี่ยแกไปซื้อหกเก้าหกเก้าหกเก้าเห็นไหมล่ะ sixty-nine. ไม่แต่แกไปยืม

ไม่แต่แกไปยืมเงินคนอื่นเข้ามาก่อนแล้วใช่ไหมที่ฉลองหมื่นนึงอะ
ใช่คือเรื่องไงแกน่าสงสารตรงไหนรู้เปล่า
คือวันที่แกถูกหวยเนี่ยนะแกซื้อเนี่ยทั้งตรงทั้งโต๊ด
คือถูกเลขตรงเลยสามตัวแล้วก็โต๊ดสลับอีกนะ
แล้วก็ยังมีเลขสองตัวอีกนะ เออนอกจากนั้นเนี่ยยังมีคนฝากแกซื้อมาอีกห้าร้อย ค่ะ
แต่อันนั้นถูกแค่โต๊ดอย่างเดียว แล้วก็ไปทวงตังค์กับแกด้วย อืม
แต่แกดีใจมากเพราะว่าแกเห็นว่าถูกใช่ป่ะ
ใครไปใครมาแกเอ้ยกินอะไรอยากกินอะไรกินเลยแล้วแกก็เซ็นไว้
สักพักรู้สึกไม่หนำใจแกไปยืมเงินเพื่อนมาหมื่นนึง
แล้วเลี้ยงเลยใครอยากกินอะไรกินกินกินวันรุ่งขึ้น
ก็เอ๊ะทำไมคุณนายยังไม่โทรมาสักทีนะ คุณนาย
ก็รอคุณนายคุณนายคุณนายไม่โทรหาผมก็ดี ก็ คุณนาย คุณนายเกลไป แล้ว
ข้ามอีกคืนนึงคุณนายก็ยังไม่โทรก็เลยโทรหา
คุณนายเมื่อไหร่จะ โอนเงินแล้วเนี่ยผมก็ถูกแล้วเนี่ยเออว่า โอนเงิน
หมายเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวว่ากันอีกทีนะโทรจังเลยเนี่ย
ทำไมโทรกันมาบ่อยจังเลยยังเนี่ยจะไปฆ่าตัวตายแล้ว
ผัวก็ด่าลูกก็ด่าแล้วก็วางหู ผัวก็เป็นตำรวจลูกก็เป็นตำรวจ
เออนั่นแหละ ก็ ไม่ด่าทำไมฮะ

เขาเล่าให้ผมฟังแบบนั้นว่าคือพอโทรไปรับครั้งแรก
โทรมาทำไมนักหนาเนี่ยเนี่ยรู้ไหมเนี่ยตอนนี้ผัวเนี่ยด่านะ
ลูกก็ด่าเนี่ยจะไปฆ่าตัวตายแล้ว
คุณนายว่างั้น หลังจากนั้นก็ไปเลยจ้ะ

เออก็หายเลยคือลุงก็ พยายาม ไปตามไม่ให้เงินค่ะ
แล้วก็มีทางฝั่งของรองภูมิกลับมานั่งด้วยเนี่ย อืม อืม
แต่สุดท้ายคือคุณลุงเขาแจ้ง หกแสน แล้ววันนั้นเราก็ต้องเลี้ยง

ก็คงต้องโมคะแต่มันไม่มีใครถูกนอกจากลุงคนเดียว

แต่ว่าที่แน่คือลุงก็ติดติดหนี้คนอื่นละหมื่นนึง

คุณนายก็น่าจะให้แกสักหมื่นนึงเนาะ

คำถามคือเป็นเมียรองภูมิกับ

เห็นมีข่าวกรณีนี้บอกแยกทางกันแล้วนะ

เอาแม่กูไปพูดอย่างนี้เหรอมึงไม่ได้เงินหรอกเดี๋ยวมึงจะได้อย่างอื่นแทน
เดี๋ยวแกก็เลยแกก็เลยยอมแจ้งเลยแย่งแจ้งความ

ตอนแรกแกก็คงต้องใช้ไม้อ่อนก่อนเผื่อ

แล้ว ลูกชาย เนี่ยลูกชายก็เป็นตำรวจ คิดกันเออ
พอถามลุงบอกลุงผมถามจริงเถอะ

แล้วใครเอาเงินมาให้ก็ลูกชายอะแหละ
บอกเฮ้ยลูกชายก็เป็นตำรวจก็ทำอย่างนั้นได้ยังไง

เป็นเรื่องจริงมาตามที่เขาพูด
เนี่ยก็เลยงงว่ามันอะไรกันแน่เนี่ย ไม่ได้ ให้ไปเคลียร์
ได้เหรอพี่เมย์โดนขนาดนี้ หกแสนนะพี่ ก็นี่ไงไม่ได้
หายไปเลยนะ เลยก็ต้องไปเคลียร์กันเป็นคดีความ ไปซื้อหวยน้องไปซื้อรัฐบาลดีกว่า อุ้ยแต่ว่าช่วงสัปดาห์
สัปดาห์ที่ผ่านสัปดาห์นี้ กับปลายสัปดาห์

ก็ที่ไป ไปจับ
ผู้ชายที่เขาขี่รถมอเตอร์ไซค์แล้วล้มอะ

คำดาวออกตายอะ

สรุปเขาดำเนินคดีกันยังไงต่ออะ โอ้เขาพ่อแม่แม่

เพราะเขามีหลักฐานหมดแม้กระทั่งคลิปที่

กลัวผิวไม่สวยฉ่ำนะ

มึงคิดว่าหนุ่มจะชมเหรอกูถามจริงๆเถอะแองจี้กรุณา

คุณเป็นผู้แสดงแบบ
มันต้องเป็นไปตามที่ลูกค้าเขาโค้ดมาแบบนี้
พี่หนุ่มพูด คุณปาล์มนะฮะ

วุ้นเส้นเขาเขียนมา อ่ารถเมย์พูดจบตาพี่หนุ่ม

ไหนรถเมย์มีปัญหาตรงไหน

เจ้าแม่มดดำเขาสิเขานางเลิศนะ
ไปไหนมีแต่คนชมว่านางหน้าสวยผิวดีมาก

อ่านตามสคริปต์เป๊ะเลยนะ ก็หมายถึงว่านี่ถูกทำถูกแต่หมายถึงว่าความปลอบ

ใครเขียนนะ ใครจะหน้าสวยว่าถามจริงหน้าพี่กับตือป้วยไก่

เขาบอกว่าผิวดีเขาไม่ได้บอกว่าสวยคุณแม่

หน้าคุณตอนนี้บอกเลยนะตรงนี้เรียวมาก

ก็โบท็อกไงไอ้ตรงเนี้ยเซวามันคงช่วยไม่ได้หรอก
จริงต่อให้กินมันก็ไม่เรียวขึ้นหรอก

เอาพักโฆษณาสักครู่หนึ่งค่ะ โอเคครับ

ซึมไวไม่เหนียวเนื้อหนัก

แน่นอนเสื้อกันหนาวเอาออกมากันยังฮะ

ขายของคือคุณมดดำกับคุณหนุ่มกัญชัย จริง
ทีนี้อะไรอยู่รอดได้เราก็ต้องทำเราทำเนอะ
เราเคยอยู่ตั้งแต่สมัยเลือกสินค้า

ท่านผู้ชมฮะหลายคนเตรียมเสื้อกันหนาวไว้

เออเข้านานแล้วเหรอ เข้า มาสิบนาที แล้วเธอ เข้าแป๊บเดียวเดินไปเข้าห้องน้ำมา
ที่ต้นเดือนที่ผ่านมาภาคเหนือก็ยังหนาวอยู่
ซึ่งยอดดอยเนี่ยก็เหลือเจ็ดตอนนั้นที่เราอ่านกันคือสามองศาถูกต้องไหม
ตอนนี้ยอดดอยเนี่ยต่ำสุดก็ประมาณเจ็ดถึงสิบสี่องศาเซลเซียส
นะครับแล้วก็อุณหภูมิต่ำสุดเนี่ยแปดถึงสิบห้าองศาเซลเซียส
พกรุงเทพที่เราเจอฝุ่นกันอยู่เนี่ยนะฮะ

มีหมอกบางในตอนเช้าอุณหภูมิจะสูงขึ้น

เพราะฉะนั้นตอนนี้อีสานกับเหนือคุณรับความหนาว

เขาใส่อยู่กี่วันสามสี่วันไหมเนอะ
ดูสิวันนี้เดี๋ยวนี้อากาศหนาวเลย สามสี่ วัน

จริงเขารอพี่เล่าข่าวรายเดอร์หัวร้อน

มีกรณีของรายเดอร์หัวร้อนคนหนึ่ง
คือพอดีว่าเขาเองเนี่ยก็คือไปรอรับของ
รับอาหารที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งเนี่ยนะครับ

เสร็จปุ๊บเนี่ยก็มาแล้วเสร็จเขาโวยเนี่ย
เขาโวยก่อนเลยนะเหตุการณ์ในนี้คือวันที่เจ็ดธันวาคมนะฮะ

ทำไมมึงเอาของออกไปส่งกูไม่ได้หรือไง
รออยู่ข้างหน้าเนี่ยแต่ที่ร้านเขาบอกว่าไม่ได้
คือรายเดอร์เนี่ยจำเป็นต้องเข้ามาเอาของในร้านเอง
ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยเขาจะมีการเปลี่ยนรายเดอร์เป็นคนอื่น

นี่คือเป็นเหตุการณ์เมื่อวันที่เจ็ดธันวาคมนะครับ

รายเดอร์คนนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับ
แต่คราวนี้ไม่ได้กลับมามือเปล่านะฮะ

น้ำเอ้ยมาวันที่แปดแล้วลูก
นี่วันที่แปดกลับมาปุ๊บมาพร้อมกับมีดนะฮะ

คือเหมือนกับยังฝังใจอยู่
เนี่ยนะฮะคือเดินเข้ามาเสร็จแล้ว

นี่คือทางเจ้าของร้านที่เป็นผู้หญิงกับผู้ชาย

แล้วจะแทงแบบนี้ฮะปรากฏผู้ชายก็มาล็อกไว้แบบนี้

เข้าไปปุ๊บจะแทงแล้วล็อกไว้แบบนี้อีก

แล้วมีลูกค้าเนี่ยพยายามมาช่วยดึงกันนะครับ

ทางฝั่งของเจ้าของร้านที่เป็นผู้หญิงก็
ต้องหนีตายแล้วครับโดดหน้าต่างหนีแบบนี้นะฮะ
รายเดอร์พยายามวิ่งตามไปเนี่ยนะครับ

โดนมือผู้หญิงด้วยแล้วก็โดนผู้ชายด้วยนะครับ

ทางฝ่ายของเจ้าของร้านผู้เสียหายเนี่ย

ไปแจ้งความคือไปลงไว้เป็นบันทึก

เขาเกรงว่าถ้าเกิดเขาไปแจ้งความเนี่ย

ตรงปรีมาที่ร้านเลยครับแล้วก็ถือมีดมาเดินผ่าน
จอดจอดรถหน้าคอนโดเหมือนเดิมแล้วก็ถือมีดเดินเข้ามาเดิน
วิ่งเข้ามาแบบจะมาฟันแฟนผมผม

นั้นเขาคนร้ายก็พยายามจะปาดคอผม
เพื่อเพื่อจะฆ่าให้ตายครับพยายามจะปาดคอผมผมก็เบี่ยงหลบทัน
ก็เลยได้แผลมาตรงแก้มครับ
นี่แหละครับ ก็คือประเด็นเรื่องมันก็คืออยู่ตรงที่ว่า
ร้านเนี่ยเขาก็มีกฎของเขาอืมต้องบอกกันนะร้านมีกฎของเขาก็คือ
คือต้องต้องเดินมารับข้างในเขาจะไม่เอาอาหารไปส่งนะครับ
เขาก็เลยแบบไม่อยากเดินเข้ามาเขาขอให้ร้านออกไปส่งได้ไหม
ทางร้านก็ไม่ไปส่งโดยการบอกว่าถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ย
คือคือคุณต้องเข้ามา อันนี้คือตามข่าวมาแบบนั้นนะฮะ
วันที่แปดเนี่ยก็คือเข้ามาแล้วก็ เอามีดเข้ามาด้วยนะฮะ
แต่ในมุมของทางที่รู้สึกจะมีรอปภของทางร้านเนี่ย
ลงของของของคอนโดที่อยู่ตรงเนี้ยที่ตั้งเนี่ย ก็เข้าไปช่วย
ใช่เพราะเมื่อกี้ผู้หญิงเขาเรียก แต่จริงๆแล้วเอ่อเท่าที่ทราบมาเนี่ย
กฎของที่นี่เนี่ยนะฮะคือคือไม่ใช่ของกฎของร้านนะ
กฎของร้านว่าไปอย่างนะแต่กฎของทางฝั่งคอนโดที่เขาตั้งอยู่เนี่ย
ที่ร้านนี้อยู่ในนั้นเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย
เขาจะไม่ให้ร้านเอาออกไปให้ ยกเว้นแบบเวลาเร่งด่วนเท่านั้น ค่ะ อืม
อ่าประมาณอย่างนี้ มันก็เลยเป็นเป็นประเด็นเกิดขึ้น
ส่วนตอนนี้ฝ่ายฝ่ายทางเจ้าของร้านเขายังไม่ได้ไปแจ้งความ
เขามีการไปลงบันทึกประจำวันไว้ เขาลงบันทึกประจำวันเอาไว้เท่า
แรกหลังจากวันที่เจ็ดที่เกิดเหตุก็ไปลงไว้ก่อน
แต่ทีนี้ตำรวจก็บอกแล้วนะครับก็บอกว่าอยากให้ไปแจ้งความดำเนินคดี
นะครับเพราะว่าไม่ต้องห่วงเขาบอกตำรวจเนี่ยยังไงก็เขาจะตามจับให้ได้นะ

อะไรอย่างเงี้ย อืมนั่นแหละคนเราเนาะ อ้าวไป พักกันสักครู่นึงค่ะเดี๋ยวกลับมาค่ะ พักพักครับ คุณอาร์ต เค พี เอ็น ตกใจมากเลย
พิสูจน์ความหอมกลิ่นกุหลาบติดทน
อื

คือน้องก็โทรมาบอกว่าเฮ้ยอาร์ตไปแล้วนะ
อะไรอย่างเงี้ย
ก็คือรู้แต่ว่าเขาเป็นเด็กคิดมาก
เป็นเด็กที่แบบว่าเหมือนพยายามทำนู่นทำนี่คือเขาเป็นคนที่เด็กที่สู้ชีวิต
เริ่มมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นจนจนเขาเป็นแบบไม่เรียกว่าไม่ออกมาเจอคนอะพี่หนุ่ม
ไม่ออกมาเจอคนก็คิดเราก็คิดแต่ว่า นางคงติดโควิดถูกต้องไหมหมายถึงว่าติดกลัวโควิด
พี่จำพี่จำน้องอาร์ต พี่จำไม่ได้เลยอะ เมื่อก่อนนางตัวเล็ก ๆนางตัวเล็กๆเมื่อก่อนจะอยู่กับบอมจำบอมได้ไหมบอมบอมที่เล่นปืบพี่มากอะ เมื่อก่อนเขาอยู่ อ่าอ่า
ก่อนเออแต่หนุ่มจะต้องจำได้หนุ่ม จำจำ ได้สิ อ่า อันนี้จำได้ เนี่ยเออถ้าตอนนี้นะพี่หนุ่มน่าจะจำได้ อ๋อแล้วหลังจากนั้นเขาคือเขาเขาเขาเขา คือเขาก็เหมือนเราก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นซึมเศร้าหรือเปล่าเพราะเขาไม่เคยบอกเขาเป็นซึมเศร้า
แต่คนหลายคนบอกเราคิดว่าเด็กคนนี้เป็นแค่เด็กคิดมาก

เขาก็จะเครียดเขาจะคิดมาก แล้วเหมือนแบบว่า ชีวิตรู้สึกจะไปเอา มีลูกใช่ไหม
มันก็บอกพี่ไม่ค่อยสบายเป็นหอบเป็นอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็จะมีคำตอบของเขาแต่ก็ยอมรับจริงจริงว่า
สามปีหลังอะสาม ไม่ค่อยได้เจอน้องใช่ไหมคะ
ไม่เคยเจอเลยอืมจนเมื่อเช้าเนี้ยมารู้ว่าเฮ้ย
เสียชีวิตได้ยังไงแล้วก่อนที่เขาจะเสียชีวิตเนี่ย
เขาก็แบบว่าโพสต์โพสต์พี่หนุ่มโพสต์เป็นแบบว่า
เป็นรูปจอดำอะแล้วเขียนข้อความว่าไงรู้ป่ะ
พี่หนุ่มดูสิคนเราเหมือนกับเขาเตรียมตัวทุกอย่างแล้วหรือเปล่าวะ
หรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ไงอืมด้านกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์เนี่ย
ก็เข้ามาคอมเมนต์ว่าหลับให้สบายนะคะพี่ดีใจที่เคยร่วมทำฝันให้พี่นะคะ
ส่วนสาเหตุน่าจะมาจากการกินยาเกินขนาดจนเสียชีวิต อืม อืม
ข่าวเขียนมาเป็นแบบนั้น เมื่อก่อน
ไหมก็จะมีรัศมีรัศมีแขแล้วก็จะเข้าไป เขาเคยมาที่มาที่ไทยรัฐด้วยใช่ไหมตอนนั้นที่ มาพี่หนุ่มเขาเคยก็คือ
แหมมันก็อยู่กวนใกล้ๆกันเนี่ยแหละมันก็ไม่ได้ไปไหนแล้วก็เป็นศิลปินที่แบบว่า
อืม วันนี้เออตกใจว่าแต่ก็คืออันเนี้ยอาจจะโรคซึมเศร้า
แล้วมีช่วงเขาก็แบบว่าครั้งสุดท้ายอย่างที่เจอเขาครั้งสุดท้าย
เมื่อสามปีที่แล้วอืมยังบอกไอ้อาร์ตมาออกกำลังกายด้วยกันไหม
อะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะมันบอกพี่ไม่ไหวแล้วก็เขาก็บอกว่า
เขาเป็นโรคหืดหอบเป็นอะไรของเขาอย่างเงี้ยอ่า
โอเค ขอแสดงความเสียใจด้วยนะอาร์ตหลับให้สบายแล้วกัน
ใจนะครับ อีกคนนึงที่กำลังเผชิญกับ
ภาวะโรคซึมเศร้าเหมือนกันใช่ไหมฮะ อืมคือคนนี้เนี่ยเขาเป็นคนบันเทิง
คนหนึ่งที่ได้รับผลกระทบจากเรื่องโควิดเพราะว่าในช่วงแบบสถานการณ์โควิดเนี่ย
เวนต์ไม่ได้จัดเลยอย่างพี่ก้องปียะเองอะค่ะ
เพราะเขาต้องแบกรับความเป็นอยู่ของพนักงานมากว่าสองปีแล้วนะคะ
ล่าสุดทางคุณก้องเองเขาก็เปิดเผยบอกว่าดีใจที่งานเริ่มกลับมาแล้ว
แม้สถานการณ์จะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็อยากให้ทุกคนป้องกันตัวเอง
ส่วนตัวตอนนี้เนี่ยทั้งอีเวนต์ออนไลน์แล้วก็นอกพื้นที่หากออกนอกพื้นที่ก็จะป้องกัน
มีการตรวจหาเชื้อโควิดก่อนทุกครั้งแล้วก็ไม่ให้คนไม่เกี่ยวข้องเข้ามาในพื้นที่
ยอมรับว่ารายได้หายไปเยอะนะคะประมาณแปดหลัก
เครียดจนผอมแล้วก็ผมร่วงแอบมีภาวะซึมเศร้าเบาค่ะ
เพราะต้องคิดหาช่องทางทำมาหากินเพื่อดูแลคนรอบตัว
พี่ก้องบอกแบบนั้น ไม่นางเป็นคนที่สู้นะเอาที่พูดจากใจคือคุยกับเขาทุกคืนอย่างเงี้ย อืม
มดกูจะขายหมูหรือพรุ่งนี้ฉันจะขายเค้ก
แกขายหมูหมูหมูหมูอะไร

นางก็จะเอาเด็กในออฟฟิศของนางอะ

ไม่หรอกเพราะว่าบริษัทของพี่ก้องอะเขา
เขาเขามีบริษัทอย่างเช่นทำละคร
ทำละครก็กระทบเพราะว่าละครถ่ายไม่ได้

จนแบบไม่รู้คือติดต่อไม่ได้ก็อยู่ดี

แต่อย่างที่แกบอกว่าช่วงนี้ก็ยังดีหน่อย

พี่ก้องก็มีโอกาสได้ออกไปแบบทำงาน

ก่อนหน้านี้แกก็จะกังวลเรื่องของโควิดด้วย

ผัดไทยเคยเล่าก่อนหน้านี้อย่างนี้
แกก็จะกังวลเวลาที่สมมุติจะต้องออกไปไหน

คือกล้องอย่างคือตื่นตนกโรคจิต

พี่ก้อง ว่าไง

ตอนนี้อยู่ในรายการทุกคนอยากจะคุยกับพี่ก้องหมดเลย

เปิดกล้องสิเปิดกล้องว่าพี่เป็นโรคซึมเศร้า
อ๋ออยู่ในรถ พี่ก้อง พี่ก้องครับ พี่ก้องหนู อะเปิดกล้อง อะ

พี่ อ๋อเป็นซึมเศร้า

ได้รักษารักษาตัวเอง อืม

ไปเกือบสิบโล โอ้โหเก่ง

เจอเขาเหรอ เจอ ไงเห็นแล้ว พี่ก้อง เธออยาก รู้เหรอว่าเป็นยังไง
เกิดขึ้นชีวิตใช่ไหม เออทำไมเป็นยัง ไงไหนบอกสิตอนนี้พี่อยู่ในออกกล้องอยู่นะใช่ค่ะ พี่
พี่ก้องสวัสดีค่ะนางบอก จ้ะจ้ะจ้ะก็คือว่าอย่างนี้ก็คือว่าพอมันมาเริ่มจากโค
พี่อะเครียดเพราะ ว่าอุ้ยจะติดใจ ค่ะอืม
พี่อะเครียดเพราะว่ารอบแรกอะเราไม่รู้จัดการยังไงถูกไหม
พออยู่บ้านตอนนี้ฉันก็อยู่บ้านทุกวัน
พอเครียดปุ๊บก็เลยแบบว่ากลุ้มใจ
กลุ้มใจก็สวดมนต์ไหว้พระแล้วก็มีปัญหากับชีเออก็
เอ๊ะมันจะทำยังไงกับชีวิตดีเรื่องงานเรื่องอะไรอย่างนี้
ก็ถึงเครียดถึงเป็นถึงรู้สึกว่าเริ่มเริ่มที่จะ
เอ่อ เริ่มที่จะไม่มีเริ่มที่จะแบบว่าเป็นซึมเศร้า
แล้วก็พอเวลาเข้าห้องพระไหว้ไหว้พระสวดมนต์ตอนช่วงที่เป็นโควิดรอบหนึ่งอะนะ

ก็เห็นรูปแม่กับรูปพ่อก็เอ๊ะ
ทำไมรู้สึกเขามีความสุขจังเลยเขา
ออกไปจากเขาแบบเขาเสียไปแล้วเนี่ยเขาไม่ต้องมานั่งเจอกับเหตุการณ์อะไรอย่างนี้กับชีวิต
เขามีความสุขจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยรู้สึกว่าเอออยากไปอยู่กับเขาจังเลย

ฉันว่าฉันต้องเป็นโรคซึมเศร้าแน่ๆเลยอะ
ต้องมีปัญหาเรื่องความคิดแน่ๆเลยเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยปรึกษาพี่ชูกับพี่ท็อป

เนี่ยกำลังจะคิดว่าคิดว่าน่าจะเริ่มเริ่มเริ่มจิตเริ่มตกแล้วล่ะเริ่มดาวแล้ว แล้วก็
เริ่มน่าจะเป็นซึมเศร้าแล้วล่ะเล็กๆแล้วล่ะ
ก็ลองดูลองคิดดูซิว่าจะทำลองลองฮึดดูฮึดสู้ดู

แล้วก็พยายามหาทางใหม่ๆที่จะทำอะไรอย่างเงี้ย
ก็ก็เลยเริ่มเริ่มเริ่มหันมาประชุมซูมมากขึ้น
แล้วก็หันหันมาประชุมซูมมากขึ้นหันหางานทำ

แล้วก็ คิดหาทางออกใหม่ๆให้กับบริษัทอย่างเงี้ย ค่ะ
มันก็เลยทำนู่นทำนี่เพิ่มมันก็เริ่มดีขึ้นดีขึ้น
แล้วก็พยายามที่ เอ่อคุยกับเพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะหาย

ตอนนี้ก็ เริ่มรู้วิธีการจัดการกับตัวเองแล้วว่า อืม
จะทำยังไงให้ตัวเองไม่ไม่เป็นซึมเศร้าอะไรอย่างเงี้ย
หรือว่าไม่ไม่รู้สึกอยากจะไปอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ที่เสียไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย อืม ค่ะ อืม

แล้วพี่ก้องล็อกประตูบ้านก่อนออกจากบ้านเปล่า
ยังล็อกเหมือนเดิมใส่เหมือนเดิมทุกอย่าง
ตอนนี้ก็สบายขึ้นเพราะว่าพี่ก็ทำไลฟ์สดไปเรื่อยๆ

แล้ว อ่าโอเคโอเคโอเคขอบคุณนะพี่ก้องนะ ไม่อยาก มากองละครเลยไม่อยากรู้เหรอ ไม่ต้องแล้วพอแล้วค่ะเดี๋ยวคืนนี้ค่อยคุยกันนะคะ
ค่ะ โอเคครับ เนี่ยนะ นางเป็นคนที่ย้ำคิดย้ำทำคุณผู้ชม โปรโมทงานพรุ่งนี้ละ
คือผมมาสนิทกันตั้งแต่สมัยก่อนโบราณโบราณเลยนะ
เอากุญแจลงไปอีหนุ่มอีหนุ่มกุญแจอยู่นี่นะอีหนุ่มเดินเข้าไปอีหนุ่มอีหนุ่มอีหนุ่มกุญแจอยู่นี่นะ

เดี๋ยวกลับมาไข่ใส่ไข่กันต่อครับ

เหมือนที่เคยบอกไป นั่นแหละค่ะ เขาพาดว่าอะไรนะ บางคนวันนั้นเขาอาจจะ
แยกกันอยู่แยกกันอยู่เขาไม่ได้แยกกันนี่อืมเขาไม่ได้แยกกัน
ไม่ได้แยกกันคือถ้าสมมุติว่าเป็นข้อความที่รถเมย์พูดอะ
มันก็ไม่เป็นไรใช่ไหมแต่พอมันเป็นข้อความที่รถเมย์พูดอีกแบบนึง
แต่เวลาพาดหัวข่าวเป็นอีกแบบนึงอะพี่มันก็กระทบนะ คือคนก็จะเข้าใจผิด
เพราะหลายคนก็จะรู้สึกแบบตอนแต่งงานพูดไว้เยอะอะไรอย่างนี้
บางทีคอมเมนต์ของคนก็จะมาตอบในลักษณะนี้ถ้าเป็นเมื่อก่อน
อาจจะไม่เท่าไหร่เพราะว่าคนเดียว แต่ทุกวันนี้เราแต่งงานแล้ว อืม
เรามีครอบครัว ดังนั้นเนี่ยครอบครัวคือหมายถึงพ่อแม่
พี่น้องของทางฝั่งแฟนล่ะแล้วพ่อแม่พี่น้องของทางฝั่งเราล่ะ
อะไรอย่างเงี้บางทีเวลาคุณพูดไปเนี่ยผู้ใหญ่เขาอาจจะฟังแล้ว
เอ๊ะมันเกิดอะไรกันขึ้นบ้านนี้สองคนนี้มีปัญหาอะไรกัน
หรือเปล่าอืมมันก็อาจจะไปกระทบทำให้เรื่องมันบานไปหรือว่ายิ่งแบบ
เยอะขึ้นไปทั้งที่มันไม่ได้มีเรื่องอะไรเลยแล้วรถเมย์ก็ไม่ได้พูด
มันเป็นปัญหาในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยแค่บอกปรับตัวเฉยไง
ห่วงนะ ส่งมา ตลอด เออบ่าว เฒ่าส่งมาทำไมเขาลงอย่างนี้ไม่ถูกต้องนะยงว่าอย่างนี้ เออ บ่าวเฒ่าเขาก็ พี่บ่าวส่งข่าวให้พี่หนุ่มใช่ ไหม ใช่ค่ะ พี่บ่าว
คนน่ารักนะ ส่งมา เนาะ ไปแล้วครับวันนี้สวัสดีครับ ข่าวใส่ไข่ ใหม่ สวัสดีค่ะ สด ให้เยอะ